เคยได้ยินคำว่าเพื่อนสัมพันธ์กันไหม เคย

ถ้าไม่เคยนี่ถือว่าเชยกันมากเลยนะฮะ

หมายถึงว่าบางทีเราชอบกิจกรรมอย่างนี้รวมกวนกิจกรรมคล้ายกันอย่างนี้เหมือนกัน
คุณแม่นี่ง่ายมากคุณแม่นี่เห็นไหมเนี่ยแอปพลิเคชันคล้ายกับเนี่ยลูกไฟเมื่อกี้เนี่ยคุณแม่เห็นไหมของหนูก็มีอยู่

แล้วกลุ่มคนที่เป็นประเภทนั้นเขาก็จะเข้ามาคุยกับคุณ
เช่นเขาก็จะบอกว่าคนนี้ชอบกินแบบแนวเดียวกับเรา

ส่วนคนนี้อุ๊ยหน้าตาดูแบบไม่ค่อยเป็นเพื่อนนะ
แบบว่าดูเป็นนางอิจฉามากแล้วก็ปัดไปทางซ้าย

พอเราได้แล้วนะครั้งต่อไปเราจะไปกินอะ
หนูสวยมากลูกเริ่มเดิมทีนางก็คือชวนเพื่อนกินส้มตำ

ก็เจอเพื่อนผู้ชายกันไปกินส้มตำกันทุกวันคุณแม่
อร่อยเพราะคนมันเหงาไงเดี๋ยวนี้

โอเค เพื่อนจะเพียบ โหลดยังไงกัญชัย

ก็สามารถไปแมทนะครับหาเพื่อนไปทำกิจกรรมสนุกกันได้เลย
จริงมาเป็นแอปที่แบบว่าสำหรับคนเหงาหา